ในวันนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางไปเข้าให้ข้อมูลนะคะ
ในกรณีการทำธุรกรรมการเงิน สามร้อย ล้านบาท

แต่ว่าส่วนของรายละเอียดของคดีนั้น
ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน
เดินทางไปถึงกองคดีการค้ามนุษย์
เพื่อเข้าให้ข้อมูลจากกรณีทำธุรกรรมการเงิน สามร้อย ล้านบาท
ร่วมกับนายกัมพลวิรเทพสุพร
วันนี้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลในฐานะพยาน
หลังจากใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
พลตำรวจเอกสมยศก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นนะคะ
บอกว่ามาให้ปากคำในฐานะพยาน
และยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ
เพื่อเข้าให้ข้อมูลอย่างเต็มที่ค่ะ
ในฐานะพยานนะครับ

เรื่องนี้ก็ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ของหน่วยงานและขององค์กรของรัฐเรียบร้อยแล้ว
ผมไม่สามารถจะพูดในรายละเอียดได้
แต่ผม ขอเรียนแค่ว่า
ผมยินดีและพร้อม
ที่จะให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงาน
ในการที่จะให้ข้อมูลนะครับก็ ก็พูดได้แค่นี้
เพราะผมเชื่อว่าหน่วยงาน ของรัฐทุกหน่วยงานที่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเนี่ย
มีความเป็นมืออาชีพแล้วสามารถให้ความเป็นธรรม
และความยุติธรรมกับทุกคน เพราะว่าท่านทำงานตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
มอบนโยบายให้ทางทีมงานเป็นคนดำเนินงาน และตัวเองก็ไม่ได้เข้าร่วมรับฟังค่ะ
ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้ ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งถึงจะมีความคืบหน้านะคะ